ประโยคทองประโยคนึงที่ทำให้เราเหมือนกับตื่นเลย
ก็คือว่าคุณครูบอกอาจารย์รู้ไหมครับ
ว่าเนี่ยเด็กที่เขายากจนเนี่ยเปิดเทอมมา
จะเป็นวันที่เขาผอมที่สุดในปีเลย
แล้วก็อ้วนที่สุดก็คือก่อนปิดเทอม
เด็กเนี่ยฝากท้องกับโรงเรียนมากกว่าที่เราคิด

อย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องการศึกษาแต่โดยลำพัง

ที่มาก่อนเรื่องของการศึกษาด้วยซ้ำไป

ความมั่นคงของสถาบันครอบครัว
ทุกคนลองมองย้อนกลับไปดูข่าวที่ออกมาช่วงแรก
ทุกคนจะกังวลกันเรื่องเด็กจะต้องเรียนออนไลน์ที่บ้าน
จะมีภาพที่คุณป้าคุณยายไปควักกระปุก
ซื้อมือถือให้ลูกได้เรียนออนไลน์ที่บ้าน
ก็จะเป็นความกังวลของคนไทยในตอนนั้นว่า

อันดับหนึ่งที่ เด็กแล้วก็ผู้ปกครอง
คุณครูที่ดูแลนักเรียนด้อยโอกาสยากจน
อยู่ประมาณเกือบล้านคนทั่วประเทศเขากังวล
อันดับหนึ่งเลยไม่ใช่เรื่องอุปกรณ์การเรียนเลย

การที่โรงเรียนจะต้องปิดเร็วขึ้นกว่าเดิม
แล้วเปิดช้ากว่าเดิมไปเกือบสองเดือนเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
มันทำให้เกิดภาวะวิกฤตทางความมั่นคงของอาหาร
เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้กสศเนี่ยพยายามที่จะเป็นส่วนหนึ่ง

ทีนี้พอเราไปคุยกับหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของอาหารกลางวัน
เนี่ยเราก็พบว่าอาหารกลางวัน สองร้อย มื้อ สองร้อย วันเนี่ย
แล้วก็รีบขยับย้ายงบประมาณ
ให้ทันเวลาในการจัดอาหารกลางวัน
เป็นอาหารแห้งข้าวสาร
แจกจ่ายให้กับเด็ก หรือให้โรงเรียนจัดหาเองนะครับ
ให้กับน้องๆได้มีข้าวกินในช่วงรอเปิดเทอม

เรารีบไปรับฟังความเห็น
เรารีบไปสำรวจสถานการณ์ในหน้างานจริง
เพื่อให้แก้ปัญหาได้ตรงตามภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นจริงๆ
พอโควิดกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่ผ่านมา

มันเกิดเป็นคลัสเตอร์ มันเกิดเป็นบางพื้นที่

ออกมาเป็นตอนแรก ยี่สิบ กว่าจังหวัดใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็ลงมาเหลือหนึ่งจังหวัดคือสมุทรสาคร
ที่สมุทรสาครตอนนี้โรงเรียนก็ยังไม่เปิดเลย
แล้วเอาเข้าจริงๆนะวันนี้ต้นเดือนมีนาคมแล้ว
เรายังไม่รู้เลยว่าสมุทรสาครโรงเรียนจะกลับมาเปิดได้
ก่อนปิดเทอมตามกำหนดการในวันที่ เจ็ด เมษายนหรือเปล่า
เด็กและเยาวชนที่อยู่ในโรงเรียนในพื้นที่นี้
อาจจะไม่ได้เรียนเลยครึ่งเวลาของปีการศึกษาถูกไหมครับ

นั่นก็เป็นที่มาของการที่กสศเนี่ยนะครับได้จับมือกับทางหน่วยงานต่างๆ
ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า
ของกลุ่มเป้าหมายเด็กและเยาวชนนะครับในจังหวัดสมุทรสาคร

มาช่วยกันพัฒนาสิ่งที่เราเรียกว่าสมุทรสาครโมเดล
ก็คือโมเดลในการแก้ไขปัญหาวิกฤตทางการศึกษา
โควิด สิบเก้า น่าจะยังอยู่กับเราไปอีกสักระยะหนึ่ง
เราก็จะเห็นมันจะมีคลัสเตอร์ปทุมธานีไหม
จะมีคลัสเตอร์จังหวัดไหนเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า
เราไม่มีวันรู้แล้วตอนนี้ก็ยังเปิดเทอมอยู่
ยังเป็นช่วงเวลาที่โรงเรียนอาจจะปิดอีกที
เมื่อไหร่ก็ได้ที่พื้นที่ไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น
ที่จะสามารถที่จะเอาไปขยายผลในอนาคตได้
เราพัฒนาเครื่องมือจัดการเรียนการเรียนรู้นะครับ
หาวิธีการที่จะใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ราคาไม่แพง
แต่สามารถกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ได้

ที่ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออนไลน์ หรือไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออฟไลน์เนี่ย
มันอาจจะเป็นอนาคตทางการเรียนรู้ของประเทศไทยก็ได้
เราสามารถเปลี่ยนทุกที่เป็นห้องเรียนได้
เปลี่ยนสนามหญ้าหลังบ้าน
เปลี่ยนชุมชนตรงนั้นเป็นห้องเรียนก็ได้

เด็กเนี่ยคือสุขภาวะโดยรวมของคนหนึ่งคน
ในภาวะโควิดเนี่ยต้องดูให้รอบด้านครับ

เราต้องการทั้งหมู่บ้านเราต้องการทั้งชุมชน

โรงเรียนโดยลำพังเนี่ยสู้ไม่ได้หรอกครับ
มันต้องภาคเอกชนมาบริจาคสิ่งของชุมชน
มาช่วยดูแลเด็กนะครับหลายๆคนมาช่วยกัน
ให้มีอาหารกินให้มีอะไรกันได้
เพราะฉะนั้นความมั่นคงทางด้านชุมชนและสังคม

มันเป็นภูมิคุ้มกันที่สำคัญ
ที่อยู่ในตัวของเด็กเยาวชน
แล้วก็คุณครูและสถานศึกษาต่างๆ
ที่จะต้องมีเป็นต้นทุนให้ได้
และสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่มันไม่ได้อยู่ในหลักสูตร
มันไม่ได้อยู่ใน หนังสือตำราเรียนหรืออยู่ในคอมพิวเตอร์
แต่มันอยู่ที่วิจารณญาณ มันอยู่ที่ทักษะ
และมันอยู่ที่ความสามารถในการบริหารจัดการความเสี่ยงทั้งหลายเหล่านี้
ซึ่งอาจจะไม่ได้สอนกันในโรงเรียนครูไม่ได้สอนกันในในในที่ไหนมาก่อน
แต่มันคือการบริหารจัดการชีวิตในยามวิกฤตที่ต้องทำให้จงได้